ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

สวัสดีครับ
แน่นอนนะครับเป็นประจำทุกวันหยุดนะครับ
คุณหยุดทำงานเมื่อไหร่คุณเจอเราแน่นอน
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาที
เรามีนัดกันกับรายการ

ทุ่งสู้ชีวิต
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
ที่เดียวเท่านั้นที่จะพบกับเราสองคนนี้

ต่อมาจากครั้งที่แล้วสินะคะ
มีพี่โต้งเข้ามาทำให้เรารู้สึกจิตใจกระชุ่มกระชวย

ลูกกระตันอยู่แห่งปีเลยก็ว่าได้นะครับ
ก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะครับ

นักสู้ชีวิตที่เขาจะขึ้นเวทีตรงนี้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเป็นครั้งที่๓

ผู้ขอล้างบาปด้วยหัวใจรักแม่
แล้วก็แน่นอนครับคุณโต้ง มาคนเดียวไม่ได้ก็ต้องมาพร้อมกับคุณพ่อแก้วนะครับ

มาเป็นกำลังใจให้ลูกชาย

ครั้งและอีกหนึ่งท่านก็คือคุณแม่
ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

เมื่อวานนี้บอกว่าจะไปออกรายการเพื่อได้เงินมาก็จะมาช่วยแม่นะ
แม่ให้หายเร็วนะ แม่เขาก็น้ำตาไหลนะ
พ่อก็เลยจับกระดาษทิชชู่มาเช็ดน้ำตาให้
แล้วก็โอ๊ยเป็นไงล่ะโอ๊ยเจ็บจังปวดจัง
แกเป็นแผล นอนทับนะครับ กดทับครับ
พ่อก็เลยหลุดปากออกไปโอ้ถ้าเปลี่ยนแรกได้
ของเปลี่ยนได้พ่อจะไปเปลี่ยนแทนเราก็เลยว่างั้น
พอดีพวกลูกสาวที่คนพูดกับพี่ชายเขาบอก
อพ่อจะไปเปลี่ยนยังไงความป่วยเนี่ย

ก็เลยว่าไม่อยากป่วยหรอกสงสารแม่เองเขาว่างั้น
มันไปก็ให้มันไปซะเลยไม่ไปก็มันทรมานเหลือเกิน

คือเรื่องความเจ็บไข้เนี่ยมันห้ามกันไม่ได้
เมื่อเป็นแล้วเราก็ต้องรักษานะครับเพราะว่าเขาเป็น
คุณแม่เป็นบุปการีของเราเป็นลูกมีหน้าที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
คนเจ็บเราก็ต้องเยียวยาครับส่วนคนที่อยู่เนี่ยคุณพ่อเองเนี่ยก็
กำลังใจก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับแต่ตอนนี้เรายังอยู่
ยังสู้ต่อไป คุณพ่อตอนนี้ลูกชายสุดที่รัก
ได้แล้วหกหมื่นบาท ค่อนแสนรู้สึกไงบ้างครับคุณพ่อ
ภูมิใจครับ
พ่อเนี่ยเป็นกำลังใจให้พ่อ

ก็คงจะเป็นค่าผ้าอัฐบริขารผ้าไตรอะไรสักหน่อยนะครับแค่
บวชครับผมครับ ค่ะคุณพ่อ พี่โต้งเขาจะให้เงินหมดเลยให้คุณพ่อหมดเลย
เงินหกหมื่นเนี่ยตรงนี้ณตอนนี้นะคะหกหมื่น
คุณพ่อจะเอาไปทำอะไรบ้างเงินหกหมื่นตรงนี้
ก็ไป ดูแลแม่เขาแล้วก็ถ้าว่าแม่เขา ดีขึ้นมา
ถ้ามันเงินไม่หมดมันเหลือก็ต้องเก็บเอาไว้ดูแลกันต่อไปอีกครับ
ถ้ามันเหลือนะถ้าไม่เหลือก็สุดวิสัยเหมือนกันครับ
นั่นก็เป็นข้อมูลนะฮะเป็นเรื่องราวชีวิตของคุณโต้ง
ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ความฝันที่คุณโต้งบอกเอาไว้กับผม
ตั้งแต่มาวันแรกแล้วว่าอยากได้หนึ่งแสนบาท

ถ้าพร้อมแล้วมาถึงเพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ

อินโทรแล้วรู้สึกคุณโต้งจังงังไป

งงไปไม่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่ถ้าพอมีเนื้อร้องขึ้นมาแล้วทุกคนอาจจะอ๋อก็ได้นะครับเก่ามากนะฮะ เก่ามากครับรู้สึกจะเก่าครับ
ถ้าจำไม่ผิดคงเป็นของคุณอานพรเมืองสุพรรณ อืมครับครับ โอ้ชื่อนี้ เพลงอะไรคะเนี่ย
คิดถึงจังเลยครับผม ครับ ไม่เจอกันนาน
ฟังอินโทรไปแล้วครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณโต้ง จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สู้สู้สู้
จะสู้หรือจะหยุดครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตสู้ครับ

กลับมาครั้งนี้มั่นใจเหลือเกิน

ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ย
วันนี้คุณโต้งดูมั่นใจดูผ่อนคลาย

แผ่นที่หนึ่งเลือกไปแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือแผ่นที่สองถึงแผ่นที่หก

สองถึงหก
เลือกเป็นเบอร์สี่แล้วครับผม สี่นะครับ เอาละ ค่ะ

ตัวช่วยก็คือ

เราจะมีเพลงที่เปลี่ยนเปิดให้คุณโต้งฟังก่อน

ไม่ไหวยากกว่าเพลงนี้อีกไม่เอาไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้ แล้วก็

ใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัวนะครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งแผ่น
คุณโต้งครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตกลงว่า ไม่ใช้ครับ

เอาละครับตอนนี้คุณโต้งไม่ใช้ตัวช่วยที่เหลืออีกหนึ่งตัว
ตอนนี้ต้องถามคุณโต้งก่อน ตัวช่วยที่คุณโต้งเลือกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
เปลี่ยนเพลงครับคุณโต้งจะใช้สิทธิ์ไหม

เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า เพลง มาครับ

อยู่มา เป็นเพื่อนคู่นาหน้าฝน ทนสู้
แดดร้อนไม่อาทรร้องกู
ข้าเองก็นึกเอ็นดู ไม่รู้จะทำอย่างไร
พาไปกินหญ้าเวลาแดดอ่อนตอนขึ้นจากนา
คำเข้าชายคาข้าสุมไฟให้
ยุง ลิ้น มีให้บินต้อมไต
แต่คราวนี้ต้องจำใจ ขายไปเพราะเงินไม่มี
มันถึงคราวสวย
แม่ข้าล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง
กราบขอหมอจนท่านเซ็ง
จึงขายเองเพื่อช่วยชีวิต
กสถานสงสารเองเหลือพี่
ขาดควายเพื่อนที่แสนดีข้านี้คงอดทำนา
ควายคงรู้ว่าถึงคราต้องจาก
เหมือนอยากอ้อนวอนทิ้งร่างลงนอนสะท้อนใจข้า
อยากแทนขอแทนคุณมารดา
ท่านเป็นผู้ที่เลี้ยงมา
จะจงให้อภัย เป็นไงครับ
คุณโต้งช่วงท้ายนี่มันเป็นอย่างนั้นหรือว่ามันต้องมีมีเนื้อเพลงอะไรอีกไหมฮะ

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต